สัตว์อยู่ตัวหนึ่งโอ้โหเลี้ยงแล้วคุ้มค่ามากเรียกได้ว่า
ไม่เคยเปลืองข้าวแดงแกงร้อนที่ให้
รู้จักตอบแทนบุญคุณเป็นอย่างดี
ซึ่งใครที่เมื่อยนักแล้วก็เลี้ยงไอ้เจ้าตัวพันนี้ไว้
รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ถามคำเดียวแมวตัวไหนน่า
แมวตัวนี้มันไม่ชอบคอเฟสหรือว่าคอไลน์ แต่

เห็นแล้วอยากจะมีไว้สักตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว

ก็ได้นวดครบทุกบริเวณของร่างกายที่ปวดเมื่อยกันไปเลย

นอนให้เจ้าแมวตัวนี้มานวดนั่นเอง
แมวตัวนี้มันชื่อว่าเจ้าถุงทอง
เป็นแมวของคุณพี่ธนวัฒน์เกลี้ยงจันทร์
และคุณพี่นพัชนันชุ่มอุระ

ภาพที่เห็นนี่คือคลิปที่เขาอัดเอาไว้

ส่วนนี้เราไปถ่ายเองที่บ้านเลย

ไม่มีความรู้สึกแบบเซ็งเลยนะ
มันทำหน้าน่ารักมาก
สายตาว่าเป็นยังไงบ้างเจ้านาย

นี่คุณพี่ธนวัฒน์ผู้เลี้ยงเจ้าถุงทองเขาเล่าว่า
ได้แมวตัวนี้มาจากการที่
แม่แมวมาคลอดลูกทิ้งไว้ที่ร้าน
ตอนแรกมันคลอดออกมาสองตัว

แล้วต่อมาแม่แมวก็หายไป

อุ้ยนี่แมวกวักของจริง
แมวกวักเรียกลูกค้า
ทีนี้คือแมวหายไปคือแม่แมวไปแล้ว
ส่วนลูกหนึ่งตัวหนึ่งตัวโดนขโมยไป
ก็เหลือตัวเดียวก็คือเจ้าถุงทอง

เจ้าถุงทองเนี่ยนะครับบอกเลยว่างานกิจวัตรประจำวันของมัน

นวดให้กับคุณพี่นี่แหละครับ

ทุกครั้งนะที่แกไปนั่งแล้วก็บ่นว่า
ปวดเมื่อยปวดเมื่อยตรงนั้นปวดเมื่อยตรงนี้

มันกระโดดกระโจนเข้าใส่เลยอะ
แล้วกดนวดให้ทันที
เหมือนมันฟังภาษาคนรู้เรื่อง
อุ้ยน่าเอ็นดูจังเลย

รับรางวัลไป นี่
แบบนี้ไม่รู้จะให้นวดขาหรือเปล่านะท่านี้
แต่เราได้เห็นลีลาการนวดของมันไปแล้วนะครับ
บอกเลยว่าโอ้โหแมวตัวนี้มันน่ารักแสนรู้
แล้วก็อย่างที่บอกคุ้มค่าอาหารที่ให้จริง
คุ้มค่าข้าวแดงแกงร้อน

รู้จักตอบแทนเจ้านายแบบนี้น่ารักมาก
น่ารักธาตุแมวนี่น่าจะหลงไหลน่าดูเลยนะคุณนะ
คือผมเคยเห็นนะในคลิปในโลกโซเชียลต่าง
ที่แมวที่มันทำท่าลักษณะเหมือนมันนวด
มาเล่นกับคนลักษณะแบบนี้
คือมันทำแบบนี้มันอารมณ์คล้ายกับเป็นการฝนเล็บ
อย่างนี้อย่างนี้แต่การทำของมันกับคนแบบนี้
มันไม่น่าจะฝนเล็บเท่าไหร่ไม่งั้นนะเจ้าของทำไง ดุ้งดุ้งดุ้งดุ้งเลย เป็นรอยค่ะ ไม่น่าฝนเล็บแต่ว่าน่าจะแหย่จะเล่นด้วยมากกว่า
เพราะว่าแมวเขาจะมีที่ฝนเล็บของเขาอยู่แล้วไง
เวลาฝนเล็บมันก็จะมีวิธีของมันอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้คือไปอ้อนเอาจริง
ไปอ้อนไปคลอเคลียร์น่ารักเนอะ
ใช่ปกติแมวมันก็จะไปนัวเนียคลอเคลียร์
เหมือนกับว่าเอาตัวมันไปถูไปกับตัวเรา
แต่ตัวนี้มันจะเหมือนลักษณะไปย่ำไปนวดย่ำซ้ายย่ำขวา

ใช่ น่ารักจังเลยถุงทองลูก